เอาจริงนะคุณผู้ชมตอนนี้เรื่องปัญหาราคาสลาก

เรื่องเกี่ยวกับราคาสลากแพงจนทำให้มีพ่อค้าแม่ค้า
ที่เมืองหลวงของสลากอย่างเมืองเลยมารวมตัวกันประท้วง

คือขายเนี่ยต้นทุนก็แปดสิบแปดบาทแล้วอะ
แล้วมันจะมาขายแปดสิบบาทได้ยังไงเวลาไปขายต่อก็ร้อยกว่าบาทแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ทางสำนักงานสลากเขาก็เลยต้องมีการเลื่อนมาประชุมกันให้เร็วขึ้น ครับ
สิงหาคมนี้เดี๋ยวจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันด้วย
ติดตามพร้อมกันจากอาจารย์จากการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
เชิญค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ ค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับ
ประเทศไทยไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลไปกี่ชุด ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
หรือไม่ว่าที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจ
มีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งแก้ไขไม่ได้เลย คือการแก้ปัญหาหวยเกินราคาครับ
มีมาตรการเท่าไหร่มีใช้อำนาจเด็ดขาดสารพัดสารพัน
มันจะแก้ได้อยู่ พักเดียว แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมทุกที ปลายทางเนี่ยแม่ค้าเขาจะอ้างเสมอ
ฉันรับมาก็จะเกือบเก้าสิบแล้ว แล้วจะมาให้ขายแปดสิบได้ยังไง
นี่แม่ค้าว่า ต้นทางเราจะได้ยินเสมอว่ากองสลากพยายามจะบอกว่า
จะปล่อยให้ใบละเจ็ดสิบกว่าบาท เพื่อให้ขายแปดสิบบาทก็ยังมีกำไรอยู่ได้
มันสวนทางกันไหมล่ะครับถ้าฝ่ายปลายทางบอกว่าจะไปขายเก้าสิบ
แปดสิบได้ยังไงรับมาก็เกือบเก้าสิบแล้ว
มันไม่รู้กลไกมันซ่อนอยู่ตรงไหน เราเนี่ยเคยได้ยินแต่ว่าเอ๊ะ
มันมีอะไรล่ะสี่เสือห้าเสือเข้ามาเกี่ยวข้อง
มีเรื่องยี่ปั๊วซาปั๊วมีเรื่องเจนั่นเจนี่เข้ามาเกี่ยวข้อง
อะไรก็ไม่รู้แต่เอาเถอะนั่นเรื่องเก่า แต่ที่จะคุยวันนี้ก็คือเรื่องใหม่
เรื่องที่กองสลากกำลังจะมีมาตรการใหม่ จะแก้ไขปัญหาเรื่องสลากเกินราคานี่แหละ
จะมีเป็นเฟสนั่นเฟสนี่ผมฟังคำแถลงแล้วไม่เข้าใจนัก
ฉะนั้นเพื่อให้เข้าใจและคนที่เป็นแฟนหวยแม่ค้าหวยทั้งหลาย
ลองฟังดูจะได้เข้าใจผมจะคุยกับดรธนวัฒน์พลวิชัย
อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าในนามของบอร์ดสลากและโฆษกของบอร์ดสลากด้วย
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพและท่านท่านผู้ชมครับ
อาจารย์อธิบายหน่อยว่า ถ้าทิศทางใหม่ ที่กำลังจะแก้ไขเนี่ย
มันจะออกมาเป็นยังไง ผมสรุปก่อนในเบื้องต้นนะครับ
อย่างที่คุณสุภาพตั้งประเด็นคือการทำงานครั้งนี้ที่จะแก้ไขปัญหาคือทำเพื่อใคร
ครับ เราคงต้องตอบโจทย์ชัดก่อนนะครับว่าเราทำเพื่อใครเพราะว่า
กลุ่มผู้เกี่ยวข้องกับสลากเนี่ยมีมากมาย ไม่ว่าจะ เป็นคนขาย นะครับครับฮะฮะ
เราต้องทำเพื่อประชาชนผู้ซื้อให้ซื้อสลากได้ในราคา แปดสิบ บาท นะครับ
แต่จุดต่อมาคือถ้าแปดสิบบาทเนี่ยเราไม่ควรจะไปทำร้ายคนขายด้วย
เพราะคนขายเขาก็บอกว่าเขาจนนะเขาไม่มีตังค์เขามีอาชีพ
อาชีพเขา ขายสลากดังนั้นถ้ากลไกในการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาล อืม
ทำให้คนขายไม่มีปัญหาได้อย่างไร นี่คือกลไกที่เราต้องทำนะครับ
ตอบง่ายว่ากลไกนี้เรารู้ว่าปัญหาแล้วมันเกินราคา
วิธีแก้ง่ายสุดครับ ตัดคนถ่ายทิ้งทั้งระบบเลย
และขายโดยระบบคอมพิวเตอร์ อันนี้คนซื้อได้ แปดสิบ บาทหมดเลยนะครับ
ตัดตัดคนขายทิ้งทั้งระบบ ขายด้วยระบบ คอมพิวเตอร์นี่คือวิธีแก้ ใช่ครับ แล้วก็ ซื้อขายด้วยคอมพิวเตอร์
อันนี้อันเดียวกันไหมกับออนไลน์ไม่เหมือน อันนี้เป็นระบบอันเดียวกันกับออนไลน์
แต่วิธีนี้เราทำไม่ได้เพราะว่ามันจะทำร้ายคนขายทั่วประเทศ สองแสน คน
หมดเลย ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกว่า
เราจึงมีแนวทางที่ต้องเข้าไปคุยในกรรมการในวันที่ สิบเก้า ธันวานะครับ
ถ้ามีเรื่องรายละเอียดเนี่ยเราคงจะแถลงข่าวในวันนั้น
เราทำสามระยะ ระยะที่หนึ่งเนี่ย
เราขอคัดกรองคนขายที่ซื่อสัตย์ใหม่ก่อน เพราะระบบนี้เนี่ย
จะมีคนขายที่ไม่ซื่อสัตย์กับสัญญาที่ทำกับสลาก และไม่ ซื่อสัตย์ต่ออืม
ชาชีพตัวเองคือ รับกล่องไปรษณีย์ที่มีสลาก
ขายหน้างานเลยครับ แล้วเขารู้ด้วยว่าเขา ขายปั๊ว อืม
คำว่าห้าเสือไม่มีแล้วนะครับแต่ยี่ปั๊วเนี่ยมี
เพราะเขาทำธุรกิจเขารู้ว่าถ้าเขารวบสลากไปขายแล้วเขาได้กำไร
ทำเป็นชุดห้าใบเนี่ยเขามีเพราะฉะนั้นพวก นี้ จะไป ห้า เสือ ห้าเสือนี่ไม่มีละ
เจนั่นเจนี่นี่ไม่ ไม่ไม่มีละ ไม่มี
เพราะห้าเสือเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นช่วงของในเชิงของการทำงานทางสลากนะครับ
ช่วงที่เคยออกหวย สามสองตัวสามตัวบนดินเนี่ยแล้วสลากไปมันหายไป อืมฮะฮะ
กลุ่มธุรกิจเข้ามาช่วยขายให้สลากสามารถมียอดขายได้
ดังนั้นเมื่อก่อนเนี่ยจึงเป็นการมอบโควต้าประจำให้กับกลุ่มนิติบุคคลที่แสวงกำไร
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเราให้แต่องค์กรการกุศลแล้วก็นิติบุคคลด้านด้านด้านที่ดูแลคนพิการ
และผู้ขายรายย่อยก็ได้คนละห้าเล่มเพราะฉะนั้นตอนนี้ห้าเสือไม่มีแน่
แต่ว่ามียี่ปั๊วแต่ว่าในยี่ปั๊วเนี่ยจะเป็นเสือหรือเป็นอะไรต่าง
อันนี้เราไม่ทราบ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือเราจะคัดกรองคนขายที่มีคุณธรรมอืม
นั่นหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนระบบที่ซื้อขายในระบบธนาคารใหม่
ที่เราเคยลงทะเบียนในปี ห้าเจ็ด และมีคนอยู่ในระบบประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนประมาณนั้นนะครับ
คัดกรองคนขายเนี่ยคนขายคนขายแบบไหนซาปัวยี่ปัวหรือว่าคนขายทั่วไปมีคนมา
ที่จะคัดกรองคนขาย ตอนนี้คนขายรายย่อยไม่มีปั๊วเลยนะครับที่เข้ามารับสลากไม่มีปั๊วนะฮะ
คำว่าคนรับสลากเป็นโคต้ารายใหญ่เนี่ยมีแค่ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ล้านใบจากร้อยล้านใบ
คนเหล่านี้คือสภาสังคมสงเคราะห์ นะครับ หรือว่าองค์การฐานผ่านศึก
หรือว่าสมาคมเกี่ยวคนพิการ กลุ่มเหล่านี้ไม่ใช่ยี่ปั๊วครับ
เป็นองค์กรการกุศลที่แจกจ่ายสลากให้สมาชิกไปจำหน่าย
และก็อีกประมาณหกสิบเจ็ดล้านใบเนี่ยนะครับจะจำหน่าย ให้กับ ประชาชนผู้ขายที่ลงทะเบียนไว้ ฮะ
จากสำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาลในระบบธนาคารอันนี้มีประมาณ เกือบ สองแสน ราย ฮะ อะ
ถ้าอย่างนั้นผมถามอย่างนี้ผมถามอย่างนี้
ว่าที่จังหวัดเลยที่เขาประท้วงกันเนี่ยว่าเขารับมาก็จะจะเก้าสิบบาทอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมทำไมเขาถึงไปถึงมือเขาราคาสูงอย่างนั้นล่ะครับ
คือเราคงต้องบอกแบบนี้นะครับอย่างที่บอกครับมีคนขับ
คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีเจตนารมณ์ว่า เมื่อ คุณรับสลากจากสำนักงาน อืม
คุณเอาไปขายเองนะ นี่คือการกระจายรายได้กระจายอาชีพนะครับ
สมมติว่า ถ้ามีคนหนึ่งเขาเซ็นสัญญากับสำนักงานสลากซึ่งเขาเซ็นนะครับ ฮะ
บอกว่าเขาจะไปขายเองเขาไม่ขายช่วง คนกลุ่มนั้นแหละครับ
กำลังผิดสัญญาและผิดวิชาชีพ คือไปขายกลุ่มธุรกิจที่มารับซื้อหน้าไป
ฮะแล้ว แล้วเราเราไม่ สามารถจับได้ไล่ทันเหรอครับว่าเพราะนั้นเนี่ยก็ ไปตั้ง
คนที่ไปถึงเมืองเลยที่ไปขายตั้งแปดสิบแปดบาทแล้วเนี่ย
แล้วออกไปจากกองสลากเจ็ดสิบกว่าเนี่ยเราเราจับมือดมพวกนั้นไม่ได้เหรอ
วิธีจับมีสองทางครับหนึ่งจับปลายทางครับฮะ
ผมเอาปลายทางก่อนนะครับ จับปลาย ทางนี่ง่ายสุดครับ ค่ะ
ใครถูกรางวัลแล้วเข้ามาขึ้นรางวัลทีละห้าใบ
ด้วยเลขซ้อนกันเนี่ยเราตัดโคต้าตลอดชีวิตครับ
เพราะเราจะเริ่มตัดเนี่ยนะเราจะเริ่มตัดคนไร้คุณธรรมที่ขายแบบไร้คุณธรรมออก
เพราะคุณเอาไปทำให้เกิดการรวมชุด อันนี้หมายถึงเลขชุดเลขชุดอ่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนที่เคยลงทะเบียนเกือบสองแสนรายเนี่ย
ตอนนี้เข้ามาแอคทีฟกับเราจริงเนี่ยมันมีประมาณแสนกว่าราย
เพราะว่ามันตัดโควต้าไปเรื่อยๆละ อันนี้คือปลายทางนะครับ
ต้นทางเนี่ย ต้องขอร้องตำรวจในพื้นที่ เพราะคนจับคนทำผิดกฎหมายเนี่ย อืม
เป็นเจ้าที่บ้านเมืองเท่านั้น เราไม่สามารถจับได้
ประชาชนเนี่ยได้แค่ชี้เบาะแสแต่จับไม่ได้
กฎหมายเนี่ยให้อำนาจแค่ว่าเจ้าที่บ้านเมืองจับจับแล้วก็
ปรับหนึ่งหมื่นบาท เวลาจับเนี่ยมันมีสองอย่างครับ
คือหนึ่งคือล่อซื้อ ซึ่งล่อซื้อนี่กลุ่มเหล่านี้เขาจะรู้ว่ามันมีโป๊ประจำ
แล้วพวกนี้บางทีเขามีต้นสายไปเหตุเวลาเจ้าที่เดินลงไปเนี่ย
เขาก็จะไม่ซื้อไม่ขายอืมเพราะในเชิงของการบังคับใช้กฎหมาย
ต้นทางเนี่ยทำไม่ง่าย แต่เหตุการณ์ที่ผมได้รับรายงานมา
ที่เหตุการณ์ที่ที่เลยเนี่ยก็มีการไปจับหน้างานนะครับ
เจ้าที่เจ้าที่ตำรวจไปจับหน้างานจริง มีการจับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับต้นทางกับปลายทางเนี่ยมันทำได้ช้า
แต่เราก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมาว่าทำไมราคารับซื้อถึงแพง
เพราะในตลาดขายส่งเนี่ยเริ่มมีความต้องการของผู้ขาย
มาซื้อไปขายเยอะขึ้น เราก็ไปเช็คระบบถามว่าเพราะอะไร
เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยคนว่างงานเยอะขึ้น
มามาขายมากขึ้น คนคิดอะไรไม่ออกบอกว่า
ขายสลากดีกว่าง่ายดีมีกำไร ใช่ไหมขายขายเกินราคา อ่า
ไม่มีเจ้าที่ตำรวจคอยมาจับเลย ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันปั๊บ
ไม่ว่าขายเกินราคาผิดกฎหมายมันมันง่ายเหลือเกินเนี่ย
มันไม่มีเจ้าที่มาเฝ้า นะครับเพราะ ฉะนั้นเนี่ย ใช่ใช่ ใช่
มันจึงทำให้คนไปซื้อตลาดขายส่งเยอะมาก ทำให้ราคา ฮะ เอาทีนี้ ทีนี้ค้างอยู่
แล้วเฟสต่อไปที่ว่าที่ว่าจะตามมาคืออะไร ครับ
คือพอเฟสแรกเนี่ยเราก็จะคัดกรองใหม่นะครับ
จะให้จังหวัดเนี่ยได้ช่วยคัดกรองแล้วเราก็มาเลือกเลือกคัดกรองอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ลง ไปในระบบซื้อจองพอต่อมาเนี่ยเราก็จะใช้กลไกเนี่ยครับ ฮะ
ป้องปรามมากขึ้นคือตัดโควต้าถ้าใครขายแล้วเกินราคาปั๊บเราตัดตัดตัดตัด
แต่การตัดในเฟสที่สองเนี่ยตัดเสร็จแล้วจะไปมอบให้กับแผง
หรือคนที่มีคุณธรรมซื่อสัตย์ซึ่งจะมีระบบแอปพลิเคชันนะครับ
คือการซื้อสลากเนี่ยจะเริ่มมีว่าคุณซื้อกี่บาทคุณซื้อเท่านี้
ผู้ซื้อผู้ขายซื้อจากแผงเหล่านี้เนี่ยเขาแปดสิบบาทจริง
จะมีระบบของการไปติดตามตรวจสอบ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นระบบเชิดชู
ร้านค้าคุณธรรมที่ขายสลากตามราคาแล้วบอกให้สังคมรู้ครับว่าซื้อตรงนี้แหละ
ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะตามคือว่า เราจะทำสองระยะ
ระยะที่ใกล้สุดคือจะนำสลากไปเนี่ยนะครับ
เข้ามาขายในระบบออนไลน์สลากใบแบบนี้ครับ
หมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ออนไลน์นะสลากใบแต่ไปขายออนไลน์คือไปไปไปอะไรไปซื้อเอาในตู้
ไม่ใช่ซื้อเป็นตู้ซื้อในระบบแอปพลิเคชัน
อ๋อ ครับก็คือจะเป็นการที่ประชาชนสามารถซื้อผ่านระบบแอปพลิเคชัน
ซึ่งเรายังติดตามและศึกษารายละเอียดนะครับว่า
จะซื้อผ่านเว็บไซต์จะซื้อผ่านระบบโทรศัพท์มือถือ
แล้วใบสลากเขาจะได้ได้ถืออยู่ในมือไหมหรือว่าหรือว่าไม่ต้องหรือปรากฏอยู่ในหลักฐานนั้น
คนขายได้ถือสลากอยู่ในมือ แล้วก็คนซื้อเนี่ยจะได้ใบสำคัญว่า
เขาเนี่ยซื้อสลากเลขอะไรไป ใบสำคัญ มันก็จะมีกลไกครับ ใบสำคัญเป็นหลักฐาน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
เขาจะมาขายสลากแล้วเขามีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือนะครับ
หรือมีแอปพลิเคชันในมือเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนมือกันได้
เพราะบางทีเขาจะอาจจะต้องการเลขนี้เขาขายไม่ออก
เพราะคนคนนี้คนนั้นต้องการเลขนี้

แต่ท้ายสุดเนี่ยประชาชนเมื่อซื้อนะครับ
ก็จะสามารถซื้อได้เลย

วิธีนี้ป้องกันไม่ให้คนขายที่เป็นคนขายเก๊เนี่ย
รับสลากไปขายให้กับพวกปั๊ว

ผมมีหลักฐานว่าผมได้ซื้อเลขนั้นเลขนี้
ถึงเวลาขึ้นมา ผมไปขึ้นเงินไม่ได้แล้วผม

และทำให้ผู้ซื้อสามารถรู้ทันทีว่าเขาซื้อเลขนี้
มันลงในระบบคอมพิวเตอร์ครับ

เพื่อไม่ต้องการให้ตลาดขายส่งเนี่ย

อันนี้เป็นแนวคิดแรกที่จะทำเร็วนะครับ
แนวคิดต่อมาหลังจากแนวนี้

ที่เคยมีนะครับล็อตโต้
ตัวสามตัวบน
ไอ้ตรงนั้นเอากันอีกไว้อีกทีได้ไหม
ดรเพราะว่าตอนนี้เวลาผมหมด
เอาเป็นว่าที่จะที่จะซื้อสลากใบผ่านออนไลน์เนี่ย
อันนี้คือเป้าหมายที่กำลังจะเกิดขึ้น
แล้วมันจะแก้หวยเกินราคาได้

ต้องรอมติบอร์ดก่อนครับ ครับครับเอา
หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะตามกับดรอีกทีนึง

นี่เรื่องของของหวย

คุณน้ำแข็งฮะว่ามันมันจะออกมาเป็นยังไง

แต่ว่าซื้อผ่านซื้อผ่านออนไลน์

ถึงเวลาขึ้นมาไม่มีปัญหา

ก็แก้กันมาแล้วหลายล็อตเหมือนกันนะอาจารย์

ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ